จริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าเป็นฝ่ายถูกปาดหน้า เพราะว่า
หลังจากที่ร้อยเวรเนี่ย ที่ผมให้ร้อยเวรมาส่งผมที่รถ
ถูกไหม ร้อยเวรบอกให้ผมปิดกล้อง พอปิดกล้องเสร็จ
ถึงสิบวินาทีก็มีรถมาขับปาดหน้าผมละ
ไปรถปิกอัพ ผมก็หนีเนี่ย หนีหนีไปทางอื่นก็
ก็มีอีกคันหนึ่งดักอีก สรุปแล้วมีสามคันที่ดักดักผม
มันไม่มีเวลาคุยอะมันตีอย่างเดียวเลย
ก็หนีไงเนี่ย มือเนี่ยลวดหนามเนี่ยปีนลวดหนามเนี่ยเห็นไหมแผลเนี่ย
ตอนนี้ปีนหนีแล้วก็หนีไม่พ้นไงเพราะมาเป็นสิบอะ ใช่ไหม ตอนนี้
อืม แล้วก็ ด้านเนี้ยลูกตาซ้ายด้านเนี้ย หัวด้านเนี้ยนะเจ็บ น่วมเลย ไม่คิดว่าเป็นคนกลุ่มไหนอะไรยังไง ก็คิดว่าเป็นพวกแก๊งนั่นแหละแก๊งสล็อตนั่นแหละ อืม เอ่อเบื้องต้นเมื่อกี้ได้ทำ
การสอบถามพยาบาลว่าทางญาติพี่จะทำการย้ายพี่เข้าไปรักษาต่อที่ที่กรุงเทพเหรอครับ ไปไป ไปที่ไหน อ่าที่กรุงเทพใช่ อ่ามงกุฎวัฒนะ
คือ คือผมรู้สึกว่า มีคนส่งซิกให้พวกนั้นน่ะ มันจ้องเล่นงานผม
ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรแค่แขนหักข้างหนึ่งแล้วก็ อ่า
ตาทั้งสองข้างก็เห็นภาพชัด มีมีเลือดซึมออกมาหน่อย
คือตาซ้ายเนี่ยนะ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่ที่เป็นบาดแผลที่สำคัญ
สาหัสอะไรเงี้ยสมองซีทีสแกนก็โอเคไม่ไม่มีอะไร พี่อยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไร

รัฐบาลเห็นความสำคัญการปราบปราม
อบายมุข ธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ย มันทำเงินได้เยอะ
พอทำเงินได้เยอะมันขยายกิจการไปยัง
อาชีพที่สุ สุจริตอะแล้วพวกเขาก็จะ ถูก ถูกล้มล้างถ
มันล่มสลายมันสู้ไม่ได้ไงต้นทุนมันติดกันเยอะ
ให้มีการ ปราบปราม มันอ่าต้องปราบปราม
เฉียบขาด นะ อย่าให้ชาวบ้านอย่างผมเนี่ยไปทำหน้าที่แทน

โชคดีที่ยังไม่ไม่ตาย